ดูความรักครั้งหนึ่งเคยผิดพลาดดีกว่า

เคยรักพังหลงรักเขา

แล้วเกิดอะไรขึ้นกับการตัดสินใจในครั้งนั้น
อันนี้คุณผู้ชมคืออาตุ๋ยเนี่ยไปออกรายการของพี่ส้มนะคะ
แล้วก็ประมาณว่าร้องห่มร้องไห้ขอโทษขอโพยกัน
มันมีช่วงหนึ่งที่อาตุ๋ยไปศรัทธาในบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ

ทุกอย่างก็เลยอดีตเคยพังหูเบาติ๊ดแตก
หายหน้าหายตาไปจากวงการไปคบหากับใครบางคน
ตุ๋ยบอกว่าไม่ขอบอกแล้วกันว่าเป็นใครนะคะ
แต่พอจะพูดได้เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนดีกว่า
พอเราถอยออกมาพิจารณาทุกอย่างตามความเป็นจริงเนี่ย
ก็จะได้มองเห็นนะคะว่าอะไรถูกอะไรผิดมากขึ้นนั่นเองค่ะ
เอาว่าหนึ่งดูที่ตัวของเรา
หลายคนที่เขาติดตามจนเลิกติดตามอา

คือทุกอย่างเป็นเพราะว่าทุกคนห่วง
และทุกคนแบบขัดอกขัดใจว่าอานี่มันจะอะไรนักหนา
คือจะหลงอะไรนักหนา
พอแค่คนทราบว่าอาหายแล้ว

คนที่เขาห่วงใยจากด้านอื่นด้วย
แล้วเราก็เห็นด้วยตาที่เป็นจริง
เรารู้สึกว่าเราต้องถอยออกมาแล้ว
คือให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ก็คนที่อาตุ๋ยบอกว่าคือไม่ได้ไปศรัทธาเขาแล้วเนี่ย
ก็คือตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็อันนี้คุยกันนะคะ
ก็ถึงขั้นเปลี่ยนซิมก็หนีกันเลย
คือไม่ใช่แฟนนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่แฟน
แต่ว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งที่อาตุ๋ยเคยศรัทธา
ให้ความเชื่อใจไว้ใจอะไรอย่างนี้แหละนะคะ

แต่ว่าแค่อยากเป็นวิทยาธารว่าบางทีเนี่ย
เราไปหลงเชื่อใครเนี่ยค่ะเราต้องใช้สติดีนะคุณผู้ชม
แล้วก็ไต่ตรองให้ที่ถูกให้
ถี่ถ้วนให้ที่ถวนเป็นฝรั่งเหรอคะ